เปอร์เซ็นต์ ถ้าเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์เออเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ยได้เหรียญทอง แต่ผมเองไม่มี เก้าแปดนาย